คือลูกเนี่ยดีเนี่ย มันแค่เสมอตัวเรา
ถ้าลูกไม่ดีเนี่ย เราต้องรับผิดชอบ
ผมสอนหมายังลำบากเลย
พ่อล่อแม่อะไรเอาไปเลยตามสบาย

ถ้าเจอหน้าผมผมก็ต้องชก
คุกเนี่ยเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากจะเข้า
โลกในนั้นน่ะมันแคบเลย

ที่คุณชูวิทย์หายไปเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพคุณชูวิทย์สุขภาพเป็นไงบ้างปัจจุบัน
คุณเคยอยากจะกินอาหารอะไรสักอย่างแล้วคุณไม่ได้กินไหม

แต่คุณยังคิดถึงรสชาติของขาหมูไหม

คุณจะกินพร้อมกันอะไรกินที่ไหน

ยังไม่ได้กิน ยังคิดถึง
ถ้ากินกับผมแล้วเนี่ยความดันมันจะขึ้นนะ

เพราะฉะนั้นน่ะผมจะไม่ออกมาบ่อยเพราะ การออกมาบ่อยโอ้โหมึงไม่มีอะไรจะพูดแล้วเหรอมึงพูดออกทะเลไปแล้วเนี่ยแม่มึง ไม่มีอะไรรำคาญมึงเหลือเกินพูดทุกวันพูดทุกเรื่อง อืม อ๋อ

มึงรู้เรื่องใต้เตียงบนเตียง
รู้เรื่องต่างประเทศในประเทศ
ดูไอ้ห่าทำไมมึงรู้เยอะอย่างนี้วะ

เอาเฉพาะที่มันมันเรื่องสำคัญสำคัญ

คำว่าโฟกัสสำคัญกับเรามาก ใช่

เขาอาจจะอยู่ในช่วงเรียนรู้

ถ้าผมถามสื่อคนหนึ่งพูดเรื่อง

ผมถามจริงคุณเคยติดคุกเหรอ แล้ว
คุณไม่ไม่รู้สึกความรู้สึกตรงนั้นหรอก

คุณเคยเป็นทำธุรกิจสีเทา

มันควรจะเป็นสิ่งที่เราสัมผัสด้วยตัวเอง
สิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยคือความจริง ครับ
แล้วความจริงเนี่ยมันคือประสบการณ์ อืม

ความรู้มันก็คือความฉลาด อ่า

เพราะฉะนั้นช่วงนี้ เป็นช่วงความฉลาดของผมแล้ว
ผมไม่ได้บอกว่าโอ้โหประสบการณ์ผมเยอะ

วางแผนได้ขนาดนั้นเลยเหรือวะ

ไม่มีใครสอนคุณว่าเข้าคุกแล้วจะต้องกินเวลาไหน
โลกในนั้นเนี่ยมันแคบเลยแหละ

คุณจะไม่มีว่าคุณจะหลบใครได้
คุกเนี่ยเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากจะเข้า

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมให้ไว้เนี่ย

คุณต้องเย็นให้พอ คุณต้องรอให้ได้อืม
การที่เข้าไปในคุกการใช้ชีวิตในคุก

เพียงแต่ว่ามีคนเขาไม่อยากให้เขาไปขึ้นศาล

โอ้โห โหดร้ายถึงขนาดจับคุณไปติดคุกติดตาราง ใช่

ขอไปเปลี่ยนชุดแบบฟอร์มคุกมันไม่ได้

พี่ พี่จะอยู่ตรงไหน

มีที่นอนหรือยัง แล้วสบู่อะยาสระผม อ่าฮะ
อาหารการกินพี่จะกินไงแล้วพี่จะซักผ้ายังไงเนี่ย เอาแล้วไงเราก็ชักยุ่งแล้วอ่าไอคนมาใหม่มันไม่เคยติดคุกมันก็จังคิดเอาเฮ้ยกูจะทำไงวะเนี่ย
กูจะไปนั่งซักผ้าแล้วกูจะเอาแฟบที่ไหน

ไม่มีใครสอนคุณว่าเข้าคุกแล้วจะต้องกินเวลาไหน
โลกในนั้นน่ะมันแคบเลยแหละมันแคบเหลือแค่สี่ไร่
คุณจะไม่มีว่าคุณจะหลบใครได้ มันมี

คุณทำได้เอาทำไมฉันทำไม่ได้ล่ะ

ไหมล่ะเพราะฉะนั้นน่ะ คุณต้องอยู่ให้เป็น ทีนี้ อืมครับ

ทำไมประกันตัวไม่ได้เดี๋ยวติดต่อให้

อันสุดท้ายคุณต้องรอให้ได้

คุณจะไปไหนเหรอ อะ ครับ เออ

แต่ตอนนี้คุณเป็นนักโทษนะครับ

แล้วให้มันเร่งปฏิกิริยาที่เร็วขึ้นในฐานะเราทำธุรกิจอยู่นะฮะ
อย่างที่ผมบอกคุณไง คุณมีเงินเก่าหรือ
นักธุรกิจทุกคนเนี่ย ผมถามว่า
ถ้าคุณขนาดว่าเอาบ้านไปจำนอง
บ้านตัวเองที่อยู่ไปจำนองเนี่ยมันก็ไม่ไหวแล้ว อ่าใช่
อย่างผมมีสุภาษิตของผมเลย
บ้านที่ผมอยู่อาศัยเนี่ยผมไม่จำนองเด็ดขาด
บอกว่าถ้าบ้านที่อยู่ไปจำนองก็แสดงว่ามันไม่ไหวแล้ว มันไม่ได้ทำการค้าแล้ว ครับอา
แล้ว เพราะฉะนั้นคุณมีเงินเก่า คุณก็คงจะต้องเก็บไว้ บ้างมึง
ดังนั้นภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันพิสูจน์ให้เห็นว่า
ครับ ใครที่มีเงินแท้กับใครที่มีเงิน กู้ใครที่มีเงิน เทียม อ๋ อ
ในภาวะเศรษฐกิจที่ดีคุณอาจจะเห็นคนขับรถเบนซ์มา
แล้วคุณก็จะโอ้ยนี่มันรวยเว้ยอุ้ย ขับรถ เบนซ์ขับเฟอร์รารี่ใช่ ไหมใน อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
ภาวะเศรษฐกิจดีคุณก็ทำได้ เพราะอะไรทุกมันดีคุณไปกู้เงินเขาก็ให้ ครับอื
แต่ในภาวะการแบบนี้เนี่ยเศรษฐกิจไม่ดี
เพราะฉะนั้นคุณไม่มีเงินแท้ คุณก็ต้องล้ม
คนที่อ่อนแอเนี่ยมันก็ต้องออกไปจากวงจรธุรกิจ
คือวันนี้เหมือนคุณเล่นหุ้น คุณจะต้องถือไว้ให้นานที่สุด
ถ้าคุณขายวันนี้คุณ ขาดทุน ถ้าคุณยอมถือไว้สักปีนึง คุณอาจจะรอด อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น อยู่ที่ว่าคุณได้ถือได้นานที่สุดเท่าไหร่ อา
นักธุรกิจทุกวันนี้คือทุกคนเนี่ย อึดได้แค่ไหน ครับ
อืมคุณชูวิทย์อะอึดได้แค่ไหนได้รับผลกระทบเยอะไหมฮะ
นับตั้งแต่โควิดมาวันแรกๆจนกระทั่งวันนี้ปิดมาตลอดเลยผมปิดตั้งแต่หนึ่งเมษา
โอ้โหคุณชูวิทย์แล้วแล้วหายใจอยู่ได้ยังไงฮะคุณชู วิทย์ ก็ ผมอึดไง
เคล็ดลับการเลี้ยงลูกสไตล์คุณชูวิทย์ต้องเลี้ยงลูกแบบไหนฮะ ก็ผมจะไปไปไปบงการชีวิตคนได้ไง
เดี๋ยวนี้คุณยังบงการเด็กไม่ได้เลยเด็กก็ยังจะมาถอนงอกคุณเลย
ผมเพียงแต่ว่าผมก็ให้เส้นวงกลมใหญ่ๆไว้เส้นหนึ่งว่าถ้าสมมติคุณเรียนหนังสือ
คุณก็อย่าไปเล่นไพ่นะ อย่าไปเล่นการพนัน นะอย่าไปเล่นยา นะก็ได้แค่นั้น อา ครับ อืม
คือการสอนคนเนี่ยมันยากนะ มันสอนคนยากมันไม่ผมต้องบอกพ่อแม่บางคนที่ลูกดีๆ เกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นคนดีเนี่ยอืม ครับ
เขาเก่งนะ เก่งตรงที่ว่า หรืออาจจะวาสนาดี คือลูกเนี่ยดีเนี่ย มันแค่เสมอตัวเรา
ถ้าลูกไม่ดีเนี่ย เราต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก อาใช่ใช่ครับ
ไม่มีเลยมันก็ดี แต่ถ้ามีแล้วเนี่ยแล้วเขาเชื่อฟังคุณเนี่ยก็ยังโอเค หรือ เชื่อฟังคุณบ้างก็ยังโอเค อา ครับ อื
ไม่เชื่อคุณหมดไม่เป็นไรแต่เขาไม่ได้เป็นคนเลวร้าย อันนี้สำคัญอืมอืมอืม
เพราะถ้าเป็นเลวร้ายเมื่อไหร่เราคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบทีนี้ถามว่าคุณจะสอนเขายังไง
ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นลูกเนี่ยจริงๆเนี่ยผมแทบจะ ครับ
ผมสอนเขาเนี่ยด้วยความตั้งใจของความเป็นพ่อ
แต่เมื่อผมรู้ตัวแล้วว่าผมไม่สามารถจะทำได้อย่างนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
ผมก็เพียงแต่ให้เส้นเขากว้างๆอยู่เส้นหนึ่ง
แล้วก็บอกเขาบอกว่าอย่าออกจากเส้น
เหมือนคุณทุกวันนี้คุณทำธุรกิจ
ผมไม่ได้ออกหน้าผมไม่ได้ทำอะไรแล้ว

เพราะถ้าคุณไปกู้มาก

บางคนที่ไม่น่าจะเชื่อถือ
หรือคุณไปทำอะไรนี่ลงทุนมากเกินไป ครับ

คุณทำดิบ้านเมืองไม่ใช่ของผมคนเดียว

ความทะยานอยากของชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์

อยากจะทำอะไรอีกไหมมีอะไร ที่ฝัน ใฝ่อยากจะ ทำอีกไหม ไม่ อ๋อ อ๋อ ไม่มี

เล่นการเมืองแล้วก็แม้จะถอยหลังมานาน

หรือว่าอยากจะไปเป็นนายกรัฐมนตรี

จะไปนายก หลังจากนี้จะไม่เห็นคุณชูวิทย์เล่นการเมืองเหรอ ไม่เล่นด้วย ไม่มี

ยานอยากเหรอ คุณถ้าคุณพูดเรื่องของการเมืองเนี่ย

คุณต้องมีแรงดลบันดาลใจ

การเมืองไม่ใช่อาชีพที่

แต่เห็นคนร่ำรวยจากการเล่นการเมืองเยอะนะ คุณชูวิทย์ก็นี่ ไงล่ะ

ความคิดของเขาความคิดผมมันไม่เหมือนกันไง

คุณก็ควรที่จะไปเล่นการเมืองด้วยวอลันเทีย

การการทำงานการเมืองก็ไม่ใช่คุณจะทำยันตายอายุ
มึงจะทำถึงป่านไหนวะนะก็ผมต้องบอกว่า

ทำไมคุณทำเนี่ยคุณคุณคุณไปลงการเมืองมั้ง
ผมต้องไปทำผมทำคนเดียวผมก็เหนื่อย
เพราะว่างานการเมืองเป็นงานส่วนรวมนี่งานประเทศนี่ไม่ใช่งานของ
บ้านผมนี่เพราะฉะนั้นเมื่อผมพอการเมืองผมพอผมก็พอผมบอกว่าผมก็ไม่เอาเนี่ยผมไม่ได้อะไร
ครับ อืม ผมว่าพอแล้วไงคุณทำ ดิ

เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เล่นการเมืองตลอดชีวิตหลังจากนี้ไม่เห็น

ณวันนี้เล่นการเมืองมาสิบปีแล้ว

ทำความสะอาดการเมือง

ก็อาบน้ำให้คนนะให้มีความสะอาด

โปรดติดตามตอนต่อไป